วันนี้เราต้องมาจับตามเรื่องของการทำงานของราชการไทยนะครับ

ปล่อยให้มีการเข้าไปใช้พื้นที่ของทางราชการ

ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายที่เขาใหญ่
ก็เป็นประเด็นที่ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
รวมทั้งเรื่องของคดีของการเสียชีวิตของเสียชูวงด้วย
ซึ่งจากการเป็นเพื่อนสนิทกลายเป็นผู้ต้องหา
ที่เป็นผู้ต้องหากับคดีนี้นะครับ
ติดตามทั้งสองประเด็นนี้จากการวิเคราะห์ของคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ข่าวใหญ่คดีดังเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว
กลับมาเป็นข่าวใหญ่พาดหัวหน้าหนังสือพิมพ์อีกทีหนึ่งเมื่อวานนี้
และเช้านี้ นั่นก็คือคดีของนายชูวงแทร่ตั้ง

ตรงกันหมดว่าบุกรวบคารีสอร์ทบัญญินร่วมฆ่าเสี่ยชูวง
แล้วทุกฉบับก็ให้ความสำคัญตรงกันก็คือว่า
ตำรวจที่ไปบุกรวบนั่นคือ
ปบุกจับปก็คือกองปราบครับ
ในฐานะประชาชนเราตั้งข้อสังเกตอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
ผมคิดว่าเราควรจะนั่งคิดกันว่า ทำไมต้องเป็นตำรวจกองปราบ
จริงอยู่ครับ กองปราบปรามนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับกองบัญชาการสอบสวนกลาง
ตำรวจกองปราบในอดีตยิ่งใหญ่มากนะครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะคนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้บทบาทความสำคัญของตำรวจกองปราบ
ตำรวจกองปราบจะเข้ามาทำคดีที่ ตำรวจท้องที่ ทำไม่ไหว
มีปัญหาลึกลับซับซ้อนเอามาทำคดีที่ ตำรวจพื้นที่ ไม่กล้าที่จะดำเนินการตรงไปตรงมา
เพราะในพื้นที่บางทีผู้ต้องหาก็เป็นผู้มีอิทธิพล
ตำรวจกองปราบเข้ามาทำงานที่ ตำรวจพื้นที่มี
มีวาระซ่อนเร้น ทำงานไม่เต็มที่ไม่อยากทำงานให้เต็มที่
ในอดีตตำรวจกองปราบยิ่งใหญ่มากอย่างที่บอกครับ
คดีไหน ตำรวจท้องที่พิชิตไม่สำเร็จไปร้องกองปราบเดี๋ยวก็ได้เรื่อง
ใครที่ชอบอ่านนวนิยายอาชญากรรมในสมัยก่อนของพนมเทียนของเรื่องเล็บครุฑของใครเสกดุสิตอะไรพวกเนี้ย
จะเห็นว่า ตำรวจที่ไปคลี่คลาย ปัญหา ร่วมกับพระเอกนั่นตำรวจกองปราบทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่ามีฝีไม้ลายมือมากกว่าตำรวจท้องที่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะตำรวจท้องที่กับตำรวจกองปราบ ก็เรียนมาด้วยกันนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็เรียนมาด้วยกันนั่นแหละ
แต่ทำไมตำรวจกองปราบ จึงเข้ามาพเด็จศึกคดีสำคัญสำคัญได้มากกว่า
อันนี้ครับควรจะตั้งข้อสังเกต คดีของเสี่ยชูวงนี่ก็เหมือนกัน
เมียและพี่สาว เขามองเห็นว่า ใช้ระยะเวลาผ่านไปเกือบปี
ตำรวจท้องที่ ดำเนินการไปไม่ถึงไหน ติดขัดปัญหาหลักฐานไม่เพียงพอ
เขาก็มาร้องกองปราบ กองปราบรับมาไว้ ไม่นานหรอกครับ
สามารถที่จะมีหลักฐานที่จะมัดโยงและขอหมายสารออกหมายจับ
พันตำรวจโทบัญญิน ตั้งภากรได้
ตำรวจกองปราบมีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่าตำรวจท้องที่เหรอครับไม่ใช่หรอกครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานสถาบันนิติเวช
เขาก็พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้ตำรวจเจ้าของคดี ไปใช้งานได้อยู่แล้ว
แต่ทำไมตำรวจกองปราบ จึงไปพิชิตคดี นี้ได้หรือคดีสำคัญสำคัญได้
เพราะเขาเอาจริงเอาจังไงครับ มันต่างกันตรงนี้ ต่างกันตรงการเดินหน้าเอาจริงเอาจัง
ปัญหาก็คือว่า คำถามก็คือว่าเออแล้วทำยังไงที่จะให้ตำรวจท้องที่เจ้าของคดีทั้งหลาย เดินหน้าเอาจริงเอาจังเหมือนกับตำรวจกองปราบบ้าง
อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้ดูหมินน้ำใจตำรวจท้องที่นะครับ
หมายถึงว่าบางคดี ที่เขาไปร้องกองปราบก็เพราะเขาไม่ไว้ใจตำรวจท้องที่
ฉะนั้นถ้าคิดจะปฏิรูปวงการตำรวจให้นึกถึงเรื่องนี้ด้วย
ว่าการบังคับใช้กฎหมายการตรงไปตรงมาการเอาจริงเอาจังเท่านั้นแหละเป็นศักดิ์ศรีของตำรวจ
ตำรวจกองปราบก็ไม่ได้มีศักดิ์ศรีไม่ได้มีฝีมือมากกว่าตำรวจท้องที่หรอก
แต่ว่าไปติดขัดตรงที่ว่า ตำรวจท้องที่เวลาไปเผชิญกับผู้ต้องหาที่อยู่ในพื้นที่ เป็นผู้ต้องหามีอิทธิพลเป็นผู้ต้องหาที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ขาใหญ่
ตำรวจท้องที่ก็ ดูเหมือนว่ามันจะมีวาระซ่อนเร้น ที่ไม่อยากให้คดีไปถึงไหนเขาจึงต้องมาร้องกองปราบ
ฉะนั้น เรื่องของเสี่ยชูวงที่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจโทบัญญิน ผิดถูกอยู่กันที่ศาลครับ
ตามหลักการก็คือผู้ต้องหาคือผู้สุจริตจนกว่าศาลจะสั่งว่าผิด
แต่ว่าที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่า เออทำไมตำรวจท้องที่ ขยักขย่อน ผะอืดผะอม ไม่ไปถึงไหน
แล้วสุดท้ายขึ้นมา ตำรวจกองปราบก็มาหาหลักฐานขอหมายสารไปบุกจับได้
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกต ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจหรือคนที่คิดจะปฏิรูปตำรวจให้ดูสิครับว่า
เราจะทำยังไงให้ตำรวจท้องที่ สามารถดำเนินการเหมือนกับตำรวจกองปราบ
ระหว่างความเก่งของตำรวจกองปราบกับความหย่อนยานกับตำรวจในพื้นที่ในคดีเดียวกันเนี่ย
เราควรจะคิดยังไง ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
เรื่องของธรรมกายที่ไปเกี่ยวข้องกับมูลนิธิ และที่ไปบุกรุก ป่าสุดท้ายขึ้นมา
หนังสือพิมพ์เมื่อเช้า ลงข่าวว่ายังไงล่ะครับอ้าวดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์
นายไพโรธบัวน่วม เจ้าพนักงานที่ดินโคราชคนที่เห็นอยู่ในจอนี่แหละ
โชว์เอกสารที่ดินโครงการนี้ว่ามีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ไร่กลมๆ ที่จริงก็มีเศษเป็นวานิดหน่อย
ในสี่ร้อยแปดสิบไร่มีเอกสารสิทธิ์สองร้อยเก้าสิบสามไร่ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบหกไร่
คำถามก็คือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไร่ ที่ไม่อยู่ไม่รู้อยู่ในความรับผิดชอบของใครเนี่ยนะ
เพราะมีทั้งนิคมสร้างตนเองลำตะคองมีทั้ง
สปกรมีทั้งป่าไม้ ไม่รู้ ไม่รู้ใครเป็นคนรับผิดชอบแต่ว่าสิ่ง
ที่อยากตั้งคำถามก็คือว่าเขาไปบุกรุกที่ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบหกไร่ เขา
บุกลุกมาตั้งนานแล้ว ไม่รู้ละแคะระคายเลยเหรอครับ รู้ละแคะ
ระคายแล้วไม่คิดจะไปตรวจสอบเลยเหรอครับ ถ้าเรื่องนี้ไม่
เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกไร่นี้ก็ถูกบุกรุก ไปเฉยๆอย่าง
นั้นเอากันอย่างนี้เหรอครับ นี่คือคำถามนะครับ และถ้า
ไม่ใช่อย่างนี้ก็ช่วยตอบมาด้วยว่า สามหน่วยงานนี้ ทำอะไร
กันอยู่ หรือคิดว่าโอ้เป็นเรื่องของธรรมกาย ไปแตะไปยุ่งมาก
เดี๋ยวก็เดือดร้อนธรรมกายเขามีอาณาจักรใหญ่รู้จักผู้หลัก
ผู้ใหญ่เยอะ ข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ไม่อยากยุ่งข้าราชการชั้น
ผู้ใหญ่ก็ไม่อยากยุ่งก็ปล่อยประละเลยกันมา มันเจ็บใจ
ตรงที่ว่าไปเปรียบเทียบเวลาชาวบ้านที่เดือดร้อน เขาไม่
มีที่ทำกินเขาไม่มีที่ซุกหัวนอน เขาไปบุกรุกป่า หาที่
ทำกินไม่กี่ตารางวาหรอกครับ หาที่ซุกหัวนอนไม่กี่ตาราง
หรอกครับ มีป่าไม้มีฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปจับเวลานี้
คาราคาซังอยู่ในศาลเป็นร้อยคดีครับ ชาวบ้านจนจนทั้ง
นั้น แล้วเราจะพบว่ามีข่าวบ่อยๆว่า เอ็น จี โอ ก็นำชาว
บ้านเหล่านี้ มาพบกับรัฐบาลทุกรัฐบาล เวลาเป็นรัฐบาล
ขึ้นมายกเว้นรัฐบาลคอสชนะ เขามาร้องว่าให้หาทาง
คลี่คลาย คดี กับคนยากจนเหล่านี้ ที่คาราคาซังอยู่ใน
สาร รัฐบาลก็เรียกประชุมครับรองนายกที่รับผิดชอบเรียก
ประชุมทุกฝ่ายหมดประชุมอายการประชุมกรมที่ดินประชุมกรม
ป่าไม้ประชุมกรมอุทยานเรียกมาทุกฝ่ายหมดองค์ประกอบใน
การประชุมหลายสิบคน สุดท้ายขึ้นมาก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้
อัยการบอกว่าถ้าจะถอนฟ้อง ให้รัฐบาลสั่งมา ใครจะไปกล้า
สั่งล่ะครับเพราะมันผิดกฎหมายกรมที่ดินบอกไม่มีปัญหา
ให้รัฐบาลสั่งมาสุดท้ายขึ้นมาเรื่องเหล่านี้ก็ยังคาราคา
สั่ง อยู่ในศาลนะครับ ไม่มีใครทำอะไรได้ เพราะว่าขืนไป
สั่งการถอนฟ้อง เจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเข้าก็ยุ่งอีก ที่ยกตัวอย่าง
ขึ้นมาให้ฟังเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ เพียงแต่บอกว่า
เขาไปบุกรุกซุกหัวนอน ไม่กี่ตารางวาไปทำเพิงก็ไปจับ
เขา เขาไปบุกรุกเพื่อทำโน่นทำนี่ให้พอมีที่ทำกินยาไส้
ไปวันๆก็ไปจับเขาแล้วที่อย่างนี้หนึ่งร้อยแปดสิบหกไร่ เฉยเลยครับ ไม่
รู้ไม่ชี้กันหมด มันมันแปลว่าอะไรล่ะครับ ไม่มีคำตอบหรอก
ครับตั้งคำถามขึ้นมาเฉยๆว่าปล่อยให้บุกรุกหนึ่งร้อยแปดสิบหกไร่ ถ้า
เรื่องนี้ไม่เป็นข่าวขึ้นมาหวานหมูเลยครับคุณก๊อฟคุณดาว
ครับ ฟังแล้วก็หนักใจนะครับเพราะว่าชาวบ้านตาดำๆส่วนใหญ่
จะโดนแบบนี้ประจำเลยนะฮะแต่ว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยยังยัง
อยู่แล้วก็ยังยังคงแก้ปัญหาไม่ได้ ยังคงอยู่ถ้าคุณ
อยู่ภาคอีสานคุณจะรู้เลยว่าเยอะเลย ที่เจอคดีกันอยู่เยอะทีเดียว